ใครเป็นชู้ถ้ารู้กูยิง
คือผู้ชายคนนึงนะคะเขามีเพื่อนสนิท
แล้วก็น้องชายของเพื่อนสนิทคนนี้เขาก็สนิทเป็นสามคนที่สนิทกันเลย
อยู่วันหนึ่งขี่รถมาหาที่บ้านบอก
คนพี่น้องลุกมานั่งตรงนี้เลยนะ

นี่ตอนนี้ตำรวจยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ
ตำรวจภูทรวัดโบดพร้อมกับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบนี่ค่ะ
สภาพยังเป็นสภาพนี้อยู่เลยนะคะ
ผู้ตายคือในแวงจันทคุณอายุสี่สิบสองปีค่ะ
คนนี้เป็นเจ้าของบ้านถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด ห้าจุดห้าหก มม.

โดนยิงเข้าหน้าอกทะลุหลังหนึ่งนัด
น้องชายคือนายมนูจันทคุณอายุสามสิบเจ็ดปี
โดนยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันเข้าที่ริมฝีปากข้างซ้ายหนึ่งนัดค่ะ

กระสุนที่ไม่ได้ยิงอีกหนึ่งนัดด้วยนะคะ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่ค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ยังคงคราบลงคราบเลือดอะไร
มันก็ยังกระเซ็นติดผนังอยู่เลยนะคะ
ช่วงเย็นเนี่ยครอบครัวรับศพในแวงไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ก็ได้คุยกับภรรยาของนายแวงค่ะ
ภรรยาในแวงเนี่ยก็เป็นคนทาแป้งล้างหน้าล้างตาแต่งหน้าให้กับสามีเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็กระซิบบอกสามีบอกว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็วนะ
แล้วก็ยกศพในแวงเข้าโลงกอดร่างจูบแก้มเป็นครั้งสุดท้ายจูบหน้าผากเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

คุณสายทิพย์ภรรยาของนายแวงเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่ง
พิมวัยสี่สิบเอ็ดปีคนก่อเหตุอะ
ขี่มอเตอร์ไซค์พร้อมกับปืน

แต่มนูมาเพราะเสียไม่ได้เพราะโดนเอาปืนจี้มา
ขี่มาถึงบ้านเสร็จปุ๊บนายบดินก็ขู่บอกแวงกับมนู
นั่งตรงพื้นเลยนะตรงจุดเกิดเหตุบอกนั่งลงไปเดี๋ยวนี้

มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเมียเขา
แล้วนายบดินก็เอาปืนยิงเลยค่ะก่อนที่จะขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
มันไม่ใช่เรื่องจริง คือเพื่อนเนี่ยตายเพราะไม่ใช่เรื่องจริง
คือหาเรื่องอะ แล้วมันโหด แล้วมันเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันด้วย
แล้วเนี่ยถ้าตำรวจจับมันไม่ได้ ไม่รู้มันจะฆ่าใครอีก
เพราะมันติดสันดารอยากฆ่า แต่ดูแล้วมันเป็นประสาทไปแล้ว
คุ้มข้าง มันคุ้มข้าง เมื่อคืนมันคุ้มข้างมาก
ไม่มีไม่มีเลย มันมันเป็นไปเอง
ซ้ายมือนี่คือนายบาดินคนก่อเหตุและยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
ตำรวจยังตามจับตัวไม่ได้ค่ะ ไปดูที่บ้านของนายมนูนะคะ
ครอบครัวก็รับศพมาตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่บ้านเหมือนกัน
ญาติญาติก็มีการทำพิธีขอขมาก่อนนำร่างเข้าโลงค่ะ
คุยกับคุณแม่บุญเรียมนะคะแม่ของนายมนูก็บอกว่า
เมื่อคืนแม่ได้ยินนะ แม่ได้ยินเสียงปืนดังปั้งปั้งปั้งสามนัด
แม่ก็ไม่คิดว่านั่นคือเสียงปืน ที่มันยิงเข้าอกเข้าหน้าลูกแม่
ลูกแม่ทั้งสองคนสนิทกับคนก่อเหตุมากเป็นเพื่อนรักกันมานาน
ถามว่ารักกันขนาดไหนรักขนาดพาไปลงเหวด้วยกันนะคะ
พากันไปติดยา พากันไปติดยาค่ะ
โดยเฉพาะมนูลูกชายคนเล็กเนี่ย เคยเสพยาจนถึงขั้นประสาทหลอน

แม่ก็พาไปบำบัดรับยาจิตเวทมากิน

แต่เสพยาควบคู่ไปกับกินยาจิตเวท

แม่พูดตรงนี้เลยนะไอ้เรื่องชู้สาวเนี่ยปัดทิ้งไปเถอะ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

ถ้ารู้นี่ก็คือเดือดร้อนแน่
ได้คุยกับอดีตภรรยาของนายบดินคนเกาะเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องชู้สาวไปไม่ได้หรอก
เพราะฉันกับเขาเลิกกันแล้ว
บดินหลอนยาแล้วคิดไปเองแน่
คือเซ็นใบหย่าไปสามมกราคมกลับมาคบกันเนี่ย
หลังจากนั้นแป๊บเดียวและสุดท้ายก็เลิกจริงจังเมื่อสิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ถามว่าที่เซ็นไปหย่าเพราะอะไร
ก็บดินเอาปืนมาจ่อหัว แล้วบอกนี่ไปแอบคบชู้กับพี่เขยใช่ไหม
เอาปืนจ่อหัวอยู่แบบนี้ใครมันจะอยู่ไหวไปถามชาวบ้านก็ได้ชาวบ้านก็เห็นหมดแหละ
เพราะมันเจาะหัวแล้วมันตะโกนขู่ฆ่าเลยบอกมันจะฆ่าให้ตายกลางงานบุญในหมู่บ้าน
ว่าไม่ได้ทำบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่เคยฟังระแวงตลอดคิดไปเองตลอด
แล้วก็ชอบบังคับให้เธอยอมรับในสิ่งที่เขาคิดว่ามันจริงทั้งที่มันไม่จริง
จนกระทั่งสิบห้าพฤษภาคม พี่ชายของบาดินก็คือพี่สามีเนาะ เดินเข้ามาในบ้าน
แล้วบาดินระแวงอยู่แล้วไงติดกล้องวงจรปิดทั่วบ้าน
พอเห็นมีผู้ชายเดินเข้ามาปุ๊บทึกทักเอาเองคิดว่าคือในแวง
แล้วก็เลยไปยิงเขาตาย หลังจากนั้นก็มาทำร้ายร่างกายเธอจนบาดเจ็บ
เธอก็ทนไม่ไหว บาดินเนี่ยไม่ใช่ขู่ฆ่าแค่เธอนะ
ขู่ฆ่าพ่อเธอด้วยนี่แผลที่ถูกทำร้ายค่ะ
เธอบอกก็ถ้าปกติอะเขาจะเอากล้องวงจรปิดมาติดทั่วบ้าน
เพื่อตรวจสำรวจพฤติกรรมของภรรยาตัวเองเหรอ?
เพราะว่าหนูมาอยู่บ้านหนูหนูก็ต้องดูแลแม่หนูที่ป่วยติดเตียงค่ะ แล้วเขาก็ ติดกล้องวงจรปิดไว้ในบ้านเพื่อดูว่าแบบมีคนเข้าออกบ้านหนูไหมมีผู้ชายเข้าออกไหม แต่เขาก็ หาว่าหนูกับพ่อมีอะไรกันแบบดูในกล้องทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่เลยค่ะ ครับ อืม อืมถึงขั้นจะฆ่าพ่อเลย เขาขู่พ่อยังไงบ้าง ค่ะ
อันนี้หนูไม่ทราบค่ะเขาโทรมาหาพ่อ แบบจะเอาชีวิตเลย
ตำรวจยังคงลงพื้นที่ติดตามตัวนายบาดินอย่างต่อเนื่องนะคะ
มือถือนายบดินเสียบชาร์จเอาไว้นะคะสองเครื่องอยู่ในห้องนอน
ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปยกเว้นว่าเขามีโทรศัพท์มากกว่าสองเครื่อง
มีชิ้นส่วนอาวุธปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็กระบอกเก็บเสียงปืนหรือว่าไซ
เลนเซอร์ด้วยนะคะรวมถึงลูกกระสุนปืนหลากหลายขนาด
ในรถมีกระสุนปืน ห้าจุดห้าหก อยู่หนึ่งนัดขนาดเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุ
ยิงนายมนูแล้วก็นายแหวงนะคะตำรวจก็ยึดของกลางทั้งหมดมาตรวจสอบที่มาที่ไป
ครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมายไหม คุยกับนายไมค์พ่อของนายบาดินค่ะ
ขนาดพ่อแท้ยังพูดเองเลยว่าลูกผมมันคลั่งยา
แต่มันไม่เคยเสพให้ผมเห็นนะเพราะผมเคยขอร้องไว้ว่าให้เลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซะ
มันเริ่มไม่ได้มันก็เลยไม่เสพให้เห็นบดินอะมันเคยติดคุกมาเจ็ดปีที่แล้ว
คดียานี่แหละแล้วก็ไปแทงคนในคุกอีกมันก็เลยติดยาวนานกว่าเดิมไปอีก
นี่พอออกมาได้ปุ๊บก็โดนจับคดีพรบออาวุธปืนอีก
คนตายเนี่ยก็เป็นเพื่อนรักกับบดินลูกชายผมนั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาขัดแย้งเรื่องอะไร
แย้งกันตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าเป็นไปได้บดินเอ้ยพ่อฝากมาบอก
มอบตัวเถอะเพราะถ้าเจอตำรวจแล้วสู้เนี่ยไม่คุ้มนะ
แต่คุณพ่อก็ฝากบอกตำรวจด้วยนะคะครับคุณตำรวจครับถ้าลูกผมสู้เนี่ย
วิสามันฆาตกรรมได้เลยนะครับ เต็มที่ ผมฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ก็พ่อบอกแล้วบอกว่าหากเขามอบตัวก็มอบไป
หากไม่มอบตัวเขาสู้ก็เก็บไปเลย วิสามันเลยพ่อไม่ไม่เสียใจ วิสามัน
ถึงเสียใจก็เสียใจครั้งเดียวไง คือว่าจบเลย
เพราะพ่อก็อยากขอโทษคนที่ถูกเขาสูญเสียเนอะ
ว่าใจเขาใจเรายังว่าแล้ว มันไม่อยากให้เกิดแต่แต่ทีนี้มันก็เกิดแล้วไง
คนหนึ่งตายคนหนึ่งก็หากว่าติดคุกก็รับกรรมไป